ตลอดระยะเวลาเกือบ สี่ เดือนนะครับที่รัฐบาลมีนโยบายให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เร่งกวาดล้างกลุ่มผู้มีอิทธิพลแล้วก็มือปืนรับจ้าง
ก็ทำให้ตำรวจสามารถเรียกผู้มีอิทธิพลมาได้กว่า หนึ่งพัน คน ก็เข้ามาพูดคุยเพื่อยุติบทบาทได้แล้วนะครับ
แต่ก็ยังคงมีหลงเหลืออยู่บางส่วน ซึ่งในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานี้เองนะครับ
หน่วยปฏิบัติการพิเศษคอมมานโดกองปราบปราม เปิดยุทธการฟ้าสางที่ลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
สามารถจับผู้ต้องหาในคดีค้างเก่า สามารถยึดยาเสพติดและอาวุธปืนได้เป็นจำนวนมากครับ
โชคดีครับผมโชคดี เฮ้ยพร้อมพร้อมครับ ยกมือขึ้นมาสูง ยกมือ ยกมือ หน่วยปฏิบัติการพิ
เข้าจู่โจมบ้านเลขที่ สามสิบสี่ หมู่ที่ สอง
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งเป็นหนึ่งในบ้านเป้าหมายสามหลัง
ที่ตำรวจสืบทราบว่าเป็นที่หลบซ่อนตัวของนายอาทิตย์เอกธนรัฐ
ผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีที่เกี่ยวข้องกับอาวุธสงคราม

ในขณะที่หน่วยคอมมันโดนำหมายสารเข้าแสดงตัว

ปรากฏว่านายอานนท์เอกธนรัฐซึ่งเป็นน้องชายของนายอาทิตย์
วิ่งหลบหนีด้วยการปีนข้ามกำแพงรั้วออกไปทางด้านหลังบ้าน

เพราะมีกำลังคอมมันโดอีกชุดปิดล้อมพื้นที่ไว้
นายอานนท์จึงถูกจับได้ในที่สุด

ตำรวจพบยาบ้าซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋ากางเกงอีกด้วย

ได้เข้าตรวจสอบบ้านเลขที่ สี่สิบทับหนึ่ง
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดแรกประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร
โดยสามารถควบคุมตัวนายสุริยาหนูใหญ่สิริ
ผู้ต้องหาตามหมายจับคดียาเสพติด

และยาบ้าพร้อมอุปกรณ์การเสพยาเสพติด

รักษาการผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษ
กองบังคับการปราบปรามกล่าวว่า

เป็นนโยบายของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

ระดมกวาดล้างผู้มีอิทธิพลให้หมดไปจากประเทศไทย
ขณะที่พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า
พอใจกับผลการปฏิบัติหน้าที่กวาดล้างกลุ่มผู้มีอิทธิพล
และมือปืนรับจ้างของตำรวจทุกหน่วย

ที่ตำรวจได้รับคำสั่งจากนายกรัฐมนตรี
ก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาในคดีครั้งเก่า
และหยุดยั้งคดี อาชญากรรมได้เป็นอย่าง ดี ส่วนตัวผมผมยืนยันว่าผม เคารพท่านอยู่แล้ว คือก็ได้แบ่งแบ่งหน้าที่กันทำงานนะครับนะครับ ในส่วนของท่านผู้ว่ามหาดไทยก็ท่านผู้ว่ารับไปนะครับ ในส่วนของตำรวจเองก็มีการทำเรียกผู้
คนมาพูดคุยแล้วก็จับตามหมายจับเก่าทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เราก็เน้นย้ำมาตลอดนะ นะครับ ก็มีการปราบปรามจับกุมมาตลอดนะครับ ผมเชื่อว่าน้อยแล้วนะนะครับ หลังจากที่เราดำเนินการมาแล้วเนี่ยนะฮะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาตำรวจได้เรียกผู้มีอิทธิพลกว่า หนึ่งพัน คน
ใน สิบหก ฐานความผิด อาทิหัวประมูล
ผู้มีอิทธิพล มือปืนรับจ้าง ยาเสพติด มาพูดคุย
รวมทั้งกวาดล้างจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับคดีครั้งเก่า

ภาพรวมผู้มีอิทธิพลมีจำนวนลดน้อยลงอย่างมาก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน